รีส์ลอตเตอรี่สิบสองล้านอลละเวงมาแล้ว

เป็นการสาบานฝ่ายเดียว ส่วนรัฐ ค่ะ
บอกแล้วว่าพร้อมแล้วไปให้ปากคำกับตำรวจมาแล้วแล้วพร้อม ถ้าจะสาบานใหม่

แต่งชุดนางลำสาบานหน้าพระธาตุกันเหมือนกัน เออเอาละสิ ค่ะ

ละครหรือว่าป้ารัฐนะฮะอายุห้าสิบแปดปีเธอเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่
เข้าพบพนักงานสอบสวนนะครับกรณีลอตเตอรี่สิบสองล้าน
ที่ถูกนางไพมณีพลราชมอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นแม่ค้านะครับ
แล้วก็เป็นนางรำด้วยเนี่ยแจ้งความบอกว่า
จองซื้อลอตเตอรี่หมายเลข แปด สาม ห้า ห้า สาม แปด งวดหนึ่งมีนาคมเอาไว้
โดยตกลงซื้อขายกันแล้วก็เขียนชื่อสลักหลังลอตเตอรี่
ทั้งสองฉบับเอาไว้แล้วแต่นางสาวรัตนาอ้างว่า
ขายลอตเตอรี่ ดังกล่าวเนี่ยให้คนอื่นไปไม่ได้เก็บไว้เลย
หลังให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนนานกว่าเจ็ดชั่วโมงนะครับ
คุณผู้ชมครับคุยอะไรกันมากมายขนาดนั้นนะฮะ
นางสาวรัตนาเนี่ยเปิดใจบอกว่า เธอเนี่ยไม่ได้เก็บลอตเตอรี่เอาไว้จริง
เพราะว่าจำไม่ได้นะฮะเนื่องจากวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยเธอ
รับลอตเตอรี่มาทั้งหมดสิบสามเล่มรวม หนึ่งพันสามร้อย ฉบับ
ตั้งห้าร้อยฉบับ นอกจากนี้นะครับยังซื้อมาเพิ่มอีกอะ นะฮะเธอบอกเธอจะจำได้ยังไง
กว่ายี่สิบฉบับนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะกำลังหาหลักฐานไปถามยี่ปัว นะครับ
อยากจะรู้เลยไอ้เลขที่อ้างอ้างอ้างในต้นคั่วเนี่ยมันถูกรางวัลไหมอะ นะฮะ ครับ
ก็เลยไปยืนยันความบริสุทธิ์กับพนักงานสอบสวนนะครับหากเธอพูดไม่จริงเธอบอกว่า
ก็เธอก็ให้การเท็จไงนะฮะโดนดำเนินคดีแต่ยืนยันเนี่ยเธอบอกว่าเธอไม่ได้เก็บไว้จริงๆครับ
แล้วก็ เพื่อเอาไปขึ้นรางวัลเอง ค่ะตอนนี้ก็จะยืนยันว่าจะต่อสู้ต่อไปแล้วก็ จะหาความจริง
ให้ได้ มาพิสูจน์

ส่วนเรื่องจะแจ้งความกลับหรือไม่นั้น
นางสาวรัตนาบอกว่าต้องปรึกษาผู้รู้กฎหมายก่อน

ส่วนที่นางไพมณีท้าสาบานต่อหน้าพระธาตุนารายณ์เจงเวงเนี่ยนะ
อันเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านเนี่ย
และเป็นสถานที่ที่เจอกันซื้อสลากเจ้าปัญหาเนี่ย
พี่รัตนาบอกว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะไปสาบาน
แล้วจริงพร้อมที่จะสาบานสองวัดด้วยนะ

เพื่อความมั่นใจว่าไม่ได้โกงไม่ได้ยักยอก
เธอเป็นคนขายก็อยากจะขายออกเธอย้ำแบบนี้
นะฮะ แล้วเธอ บอกว่านี่นี่นี่ อันนี้คือภาพที่ นางไพมณีเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ มาให้พระธาตุนารายณ์ เห็น พญา สาบานนำ มีความ
ให้สาบานฝ่ายเดียวต่อหน้าพระธาตุไปก่อน วันก่อน อ่านี่แหละฮะ เมื่อ สองวันที่แล้ว
แต่คราวนี้เนี่ยบอกว่า ถ้าภัยมณีแต่งชุดนางลำมาสาบานเธอนะฮะ
ด้านซ้ายคือพี่รัตนาเนี่ยที่ไมค์จ่อปากอยู่เนี่ย ก็พร้อมจะแต่งชุดนางลำ นะฮะ
มาสาบานด้วยเช่นกันเออเอาละสิ คือตอนนี้มันวุ่นวายครับคุณผู้ชมครับ
ต้องยอมรับแหละว่าจริงแล้วไอ้การขายลอตเตอรี่แบบเงินเชื่อแบบนี้
แล้วยังไม่ได้ลอตเตอรี่ในทันทีเนี่ย เดี๋ยวนี้มันก็มีอยู่เนือง
ตอนนี้วงการนี้สะเทือนแล้ว เพราะว่า ถ้างวดหน้านี้ จะมาซื้อแล้วจองเอาไว้ก่อน ครับ
แล้วมันเป็นทุกขลาบแบบนี้ คือถ้ามันไม่ถูกแต่ปัญหาไม่เกิด
ต่อไปนะจะซื้อนะหยิบกับมือแล้วกันเนอะ

ถูกหรือเปล่าจำได้หกตัวจริงหรือเปล่าแล้วก็ไม่ทราบจริงนะ
ต้องขอยืมประโยคของครูปีชาเนอะ
หรือว่าถ้ายี่ปั๊ว ยี่ปั๊วท่านไหนนะ ที่ดูข่าวนี้มาหลายวันแล้ว
แล้วก็ผมว่ายี่ปั๊วเนี่ยเขาขายเล่มไหนชุดไหนมันมีต้นคั่ว
แล้วเขาจะรู้ว่าไอ้งวดนี้ลอตเตอรี่นี้มันกระจายไปที่ใคร
พอจะมีหลักฐานว่ามันมีลอตเตอรี่แบบนี้ในพื้นที่สกลนครจริง
หรือพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยออกมาบอกหน่อยมันจะได้ไม่โอละเวง
มันจะได้จบความจริงมันก็จะได้คือความจริง
ขอยิ้มประโยคครูปรีชา คือถ้าแม่ค้าบอกว่าขายไปแล้วเนี่ย เออ
คนที่เขาซื้อไปเขาก็ต้องไปขึ้นเงินแล้วถูกไหม
ถ้ามันถูกมันก็ตรวจพิสูจน์ได้ไม่ยากหรอกว่ามันอยู่ที่ใคร

ดิฉันได้พูดคุยสักนิดนึงเนี่ยนะคะ
คือหลักใหญ่ใจความของป้าภัยมณีบอกว่า
เรื่องของเรื่องเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้ปักปรำใครนะ
ว่าใครเนี่ยเอาไปแล้วเอาไปซ่อนอะไรยังไง

ใจจริงของป้าภัยมณีคือการตามหาลอตเตอรี่จะได้รู้ว่าสิ่งที่มันอยู่ในใจฉันเนี่ยมันถูกหรือมันผิด อันนั้นน่ะสิแสดงว่าป้าก็ยังไม่ชัวร์ใช่ไหมว่าจำได้หรือเปล่าว่าหกตัวถูกหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ นะฮะไม่ไม่ไม่อยากจะถามคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมเชื่อใครเลือกฝั่งไหนนะ เออ นะครับ
เอาเป็นว่าผมถามคุณผู้ชมว่า คิดว่าลอตเตอรี่ที่ถูกกล่าวอ้างเนี่ยมันถูกหรือเปล่า

ถ้าถูกมันต้องผมว่ามันต้องมีคนรู้เบาะแสมีคนออกมาพูดแล้วล่ะมั
นั่นแหละสิ เออ นะฮะนี่พูดตามภาษาคนไม่ถูกนะ เอ อ อา